ไม่รอแล้วนะเดี๋ยวพาคุณสองคนและคุณผู้ชมไปทาน
ปลาช่อนเผาเขาเสิร์ฟมาท่ามกลางบรรยากาศ
ทุ่งนาสุดชิวเลยจ้า
โอ้โหคุณดู สวยมากแล้วใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้ จังเลยอะ
อยากให้แวะไปเยือนร้านอาหารแห่งนี้นะคะ
ชื่อว่าร้านสุขใจแลนด์อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
เขาเปิดมานานกว่าสี่ปีแล้วค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าจัดซุ้มนั่งกินอาหารรอบพื้นที่ไร่นาสวนผสมเนี่ยนะ
แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่นาข้าวใกล้จะออกรวง
มันจะเขียวใช่ไหมคุณสวยงามสบายตาบรรยากาศดีดีถ่ายรูปเช็คอินกันแบบชิลด้วย
ส่วนเมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าติดอกติดใจก็คือ
ปลาช่อนเผาเมนูนี้
กินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรของทางร้าน
พร้อมด้วยขนมจีนแล้วก็ยังมีส้มตำปูนานึ่งกุ้งฝอยนึ่งและหอยนาอีกด้วย
ทั้งหมดนี้คุณรู้ไหมขายในราคาชุดละ สามร้อยห้าสิบ บาท

สิ่งสำคัญคือร้านเขาจะเลือกใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ

แล้วก็ยังมีอาหารอีสานอีกเยอะแยะมากมายล่ะ
ปูปนปูหมกฮวกหมกปลาซิลโอ้เยอะแยะ
รวมไปถึงเมนูเด็ดของเขาต้มแซ่บไก่บ้าน

ข้าวเหนียวนึ่งนี่เสิร์ฟมาน่าจะเป็นข้าวเหนียวอันชัน
คุณดูต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อน

ใช่น้ำต้มไก่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ไก่ใบสมุนไพรด้วยจริง
ชั่นดีๆมาฝากชาวตลอดข่าวค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการตลอดข่าว
ทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากสำหรับแฟนรายการตลอดข่าวทุกๆท่านเลยนะคะ เพียงแค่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
ข่าวค่ะ แล้วแวะไปอุดหนุนกันได้เขาเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาเก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นนะคะ โอ้ยรีบไปเลยค่ะรีบไป